หนุ่มสิบเจ็ดยืนรอรถจะกลับบ้านถูกยิงดับ
เพิ่งไปดูคอนเสิร์ตคาราบาลมานะฮะ
คอนเสิร์ตก็มีการปาระเบิดปิงปองมียิงปะทะกันสนั่น
และหนุ่มสิบเจ็ดก็ออกมาจะรอรถกลับบ้านถูกยิง
ไม่รู้ว่าคู่อริหรือใครที่ไปมีเรื่องอะไรนั้นมายิงใส่เขา
แล้วคุณผู้ชมดูในงานสองกลุ่มเปิดฉากกันนะฮะชกต่อยปลาสิ่งของ
แต่ที่สำคัญคือปลาระเบิดปิงปองใส่กันในงานที่ชื่อว่ามหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์
งานช้างแฟร์ประจำปีหกหกจริงงานเขาไม่เกี่ยวอะไรนะ
เขาจัดให้มีความสุขกันแต่พวกนี้ชอบมาตีกันในงานแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อคืนนี้ประมาณห้าทุ่มนะครับ
ก็จริงแล้วในงานเนี่ยโอ้โหคนเข้าไปเป็นหมื่นแล้วฮะ
ชมการแสดงคอนเสิร์ตของคาราบาลเขาคอนเสิร์ตใหญ่นะฮะ
หลังจบการแสดงวัยรุ่นเปิดฉากทะเลาะวิวาดกัน
ไม่รู้มันอะไรมาจากไหนก็เลยมาทะเลาะกันแบบนี้นะครับ
ก่อนที่ตำรวจจะตามจับกลุ่มวัยรุ่นที่พกอาวุธปืนปลอมได้หนึ่งราย

แต่ต่อมาฮะตำรวจก็คิดว่าทั้งหมดเลิกแล้ว
แล้วต่อกันไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุวัยรุ่นยิงกันอีกครับ
มีคนตายหนึ่งคนบริเวณตลาดน้อยรื่นรม
งานที่เกิดเหตุตีกันไปยกใหญ่นะสองกิโลเมตรเท่านั้นเอง บริเวณนี้นะเป็นจุดที่วัยรุ่นหลายสิบคนกำลังยืนรอรถโดยสารที่จะกลับบ้านกันนะฮะแต่ขณะรออยู่ปรากฏว่าน้องวัยสิบเจ็ดคือนายสุภชัยถูกยิงเสียชีวิตณจุดนี้ครับ
เพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นซ้อน
สองขี่จักรยานยนต์กันมาประมาณ สี่ถึงห้า คัน

ก่อนที่จะเปิดฉากยิงปืนเขาใส่เลยคุณ
ทำให้เพื่อนของผมที่กำลังยืนพิงอยู่ท้ายรถโดยสาร
ร่วงลงกับพื้นทันทีนะฮะ ดีแล้วไม่ยิงโดนผม ผมยืนอยู่ข้างนี่แหละเห็นคนโดนยิงล้มอย่างนี้เลยค่อยล้ม มาสี่ห้าคันครับขับไปก่อน ไม่รู้คันที่เท่าไหร่ยิงแต่เห็นคนยิง เขามากันกี่คนลูก มอเตอร์ไซค์เหรอ กี่นัดลูกได้ยิน แค่แรกยิงไม่ออกครับนัดที่สองออกนัดเดียวยิงแค่นัดเดียว เนี่ยฮะ
เขาก็ยืนยันไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนฮะ
แล้วก็มางานก็ไม่มีเรื่องบาดหมางกับใคร

วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่

ซึ่งอยู่ในการโศกเศร้าเสียใจที่ต้องเสียลูกชายไปนะครับ
คุณแม่ก็คือคุณแม่สนวนบอกว่าปกติลูกชาย

เว้นงานประจำจังหวัดก็จะออกไปกับเพื่อน
เมื่อคืนก่อนที่น้องจะออกจากบ้านไปเพราะ

แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์เป็นอย่างมากนะครับ

เรียกทางนี้ให้เขามาช่วย
พ่อก็พอพ่อแม่ก็พ่อแม่
อยากฝากบอกอะไรกับเจ้าที่ตำรวจไหมครับ อยากให้จับคนร้ายได้ เนี่ยเบื้องต้นตำรวจได้สอบปากคำพยานแล้วก็ตรวจสอบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงด้วยนะฮะเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปโอ้ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆนะ